เอาล่ะตอนนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปทำบุญกันหน่อยดีกว่านะครับ
เป็นการเสริมสิริมงคลหาสิ่งดีให้กับตัวเอง
พาไปที่จังหวัดนนทบุรีแหล่งกินเที่ยวใกล้กรุงเทพนี่เองนะคะ
วัดแห่งนี้ค่ะคุณผู้ชมมีจุดที่จะให้เราเสริมสิริมงคลกันถึงห้าจุด
ใครอยากจะได้เรื่องโชคลาภเรื่องความเป็นสิริมงคลแคล้วคลาดปลอดภัย
ไปกันที่นี่วัดตะเคียนค่ะ
ตะเคียนวัดเก่าแก่โบราณที่มีอายุนับร้อยปี
มากันทั้งทีก็ต้องมาไหว้พระขอพรกับห้าสิ่งขึ้นชื่อ
ที่ชาวบ้านแห่มากราบไหว้กันอย่างไม่ขาดสาย
ใครอยากสมหวังใครอยากประสบความสำเร็จ
มาเริ่มขอพรไปพร้อมกับพวกเราได้เลย
จุดเสริมสิริมงคลจุดแรกก็คือ
ลอดใต้โบสถ์ประตูปากเสือประตูปากมังกร
ซึ่งเป็นโบสถ์แห่งเดียวในประเทศไทย
ที่มีการสร้างหัวเสือและหัวมังกรให้เป็นประตูเข้าออก
ก็คือการเข้าทางหัวเสือเพื่อล้างความชั่วร้ายทั้งปวง

ซึ่งตามความเชื่อก็เพื่อทำให้จิตใจบริสุทธิ์

ส่วนวิธีการไหว้ก็คือ

ตั้งจิตอธิษฐานตามบทสวด
เดินวนภายในโบสถ์สามรอบพร้อมท่องบทสวดตลอดเวลา
กราบศักระขอพรพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานภายในอุโบสถ
เดินออกทางหัวมังกร เพียงเท่านี้ก็จะเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลแล้วล่ะค่ะ
จุดเสริมสิริมงคลจุดที่สองก็คือ วิหารหลวงพ่อธรรมจักร ซึ่งหลวงพ่อธรรมจักรเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่ภายใน
โดยชาวบ้านก็เชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากจึงนิยมมาขอพรต่างแบบนี้ล่ะค่ะ
จุดเสริมสิริมงคลจุดที่สามก็คือสการะขอพรมนตบหลวงปู่แย้มที่เป็นรูปปั้นหลวงปู่แย้มนั่งบนหลังเสือ
โดยหลวงปู่แย้มเป็นเจ้าอาวาสและพระเกจิชื่อดังที่ชาวบ้านเลื่อมใสศรัทธาเคารพบูชากันอย่างเนืองแน่น
ต่อกันที่จุดเสริมสิริมงคลจุดที่สี่ศาลเจ้าแม่ประกายทองประกายมาศหรือศาลเสด็จแม่ที่สายตัวเลขต้องมาสายโชคลาภต้องมีเพราะศาลเจ้าแม่มีชื่อเสียงเลื่องลือในด้านของการให้โชคลาภ
จนมีชาวบ้านนักเสี่ยงโชคนิยมมาขอพรกันอย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียว แต่ถ้าใครสมหวังก็ต้องมาแก้บนด้วยชุดไทยแบบนี้ล่ะค่ะ
และจุดเสริมสิริมงคลจุดสุดท้ายที่มาที่นี่ห้ามพลาดเลยล่ะค่ะ กับหลวงพ่อทันใจองค์ใหญ่ศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างเสร็จภายใน
วันเดียว ใครอยากขอพรแบบทันใจมาที่นี่เขาร่ำลือกันว่าทันใจจริง ๆ ค่ะ ส่วนวิธีขอพรนั้นก็นำเอาพวงมาลัยมะลิสด มากราบขอพรตามความเชื่อของชาวบ้านแบบนี้ล่ะค่ะ
และนี่ก็คือ ห้า จุดเสริมสิริมงคลของวัดตะเคียนที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ใครอยากขอพร ขอโชคลาภสร้างบุญเสริมบารมี ก็มากันได้เลยที่วัดตะเคียน ถนนกาญจนาภิเษกพระราม ห้า อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี